ในโลกโซเชียลเนี่ยเขายังมีเรื่องราวสนุกที่เขาแชร์กันอีกเยอะเลย
มีคนขายพวงมาลัยท่านหนึ่งนี่นะคะ
เขามีลีลาการขายที่แบบโอ้โหถ้าเห็นแล้วคุณอยากจะเหมาซื้อเลย
คือเวลาขายของเนี่ยเขาบอกว่าขายธรรมดาโลกมันไม่จำ
ก็เลยต้องขายด้วยวิธีนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะจะบอกว่าขายของยังไงให้โลกจำก็คงไม่ได้
ขายของยังไงให้ไม่เมื่อยคอดีกว่าตอนนี้

น่าจะใส่สปริงไว้
นะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โหลีลาการขายพวงมาลัยไม่ธรรมดา
ทำเป็นเล่นไปน้องใบตองคุณ คน ทำไมอะ
คนนี้ผมคับคล้ายคำคา
เราเคยอ่านข่าวเขาขายพวงมาลัยขายดอกไม้แบบนี้ไปทิ้งแล้วนะ
มะลิจำปายี่สิบบาทอะไรก็ไม่รู้แต่สุดท้ายเหลือแต่ดาวเรือง
นี่คือท่าส่งมอบดอกไม้พวงมาลัยของเขานะคะ
โอ้โหขายเสร็จทำไมคือกลับเข้าร้านนวดต่อเลยหรือเปล่า

ต้องใช้ลูกประคบแล้วล่ะค่ะถ้าจะสายเยอะขนาดนี้นะ

คือเวลาคนส่วนใหญ่เขาเห็นการขายของที่แบบเล่นใหญ่
อย่างนี้เขาเรียกเล่นใหญ่ใหญ่พอไหมอย่างนี้
แล้วก็แบบสนุกสนานเรียกมาคุยด้วย
แล้วก็อุดหนุนกันไปตามระเบียบนะคะ

พวงมาลัยเนี่ยราคาหลักสิบเพราะว่าพวงหนึ่งสิบบาทยี่สิบบาทใช่ไหม
แต่พรีเซนต์เนี่ยหลักล้าน ถ้าขายของเนี่ยโอ้โหขนาดนับเงินทอนยังต้องสายคอไปด้วยเลยคุณ

คลิปนี้พอถูกโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลก็มีคนเข้ามาคลิกดูกันเยอะนะคะ
น้องคนนี้เขาถูกทับทามให้ไปเล่นหนังแล้วนะ

พี่พศอานนท์เขามาทาบทามน้องไปเล่นหนังแล้ว
นี่ทั้งขยันนะอดทนทำงานเก่งมีจุดยืนเป็นของตัวเอง
แล้วก็สนับสนุนแหละคนทำงานสุจริตขยันยังไงก็ไม่อดตาย

เขาต้องมีเทคนิคมีวิธีการขายที่มันสร้างจุดเด่นสร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้กับแบบว่าลูกค้า
ลูกค้าจะได้ติดอกติดใจแล้วก็เรียกซื้อหากันเป็นธรรมดา
เวลาจะทอนเงินก็จะต้องทอนไปด้วย
แบบแบงค์ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอะไรอย่างงี้

เผื่อว่าเราจะได้เป็นแบบพิธีกรที่มันมีจุดขายขึ้นมาบ้าง
ถ้าทำไปทำมาเผลอไปเข้าตาคุณพจน์อานนท์เขาอาจจะชวนคุณไปเล่นหนังด้วยกัน
อาจจะได้ไปเล่นหนังคู่กับน้องเขา
ก็ได้ใช่ไหมครับพี่พศ อย่างนี้ดิฉันรู้ว่าต้องเล่นเรื่องอะไร หนังอินเดียเลย เรื่องอะไร
ค่ะคุณคะ อ๋อทีนี้เราก็วิ่งไล่ร้องเพลงกันทั้งเรื่องเลยทีเดียว อาจจะวิ่งขายพวงมาลัยอ้อมเขากันก็ได้ใครจะไป
รู้ ก็ไม่แน่เหมือนกันเผื่อว่าพี่พศจะสนใจ ไม่แน่เหมือนกันนะ
เรียกดิฉันไปเป็นแคทเชียร์

คุณผู้ชมเขาโยกตามแล้วเนี่ย เออนะ
ปวดคอแทนทีวีมันสายหรือตาลายหรือคอดิฉันเป็นอะไร

ตอนนี้หันกลับไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แค่โยกคนเดียวนะช่างภาพเนี่ยก็โยกตามไปด้วย
เห็นไหมมันเป็นลีลาของเขา
แล้วมันทำให้แบบว่าเราเกิดความรู้สึกอะไรแบบสนุกสนานไปด้วย